เราจะไปเริ่มกันที่สถานการณ์น้ำโดยเฉพาะที่อำเภอระโนธ
จังหวัดสงขลายังคงมีอีกหลายตำบลที่มีปริมาณน้ำท่วมสูงนะครับ
ขณะที่หลายจุดน้ำระบายลงสู่ทะเลไม่ได้จึงเกิดเป็นน้ำท่วมขัง
แล้วก็เริ่มมีผู้ป่วยจากโรคที่มากับน้ำแล้ว
จากนี้ไปชาวบ้านจะต้องประสบปัญหากับภาวะน้ำท่วมขังอีกนาน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอารยาโพจารายงานจากจังหวัดสงขลาครับ หมอนัดวันที่หกก็ไม่ได้ไป ไปไหนคะ ไปโรงพยาบาลละโนดก็ให้ไปตรวจกลัวเบาหวานขึ้นตาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ไปก็บอกว่าทางขาดอะไรขาด
เนี่ยก็ไม่ได้ไป นั่นเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปมออีกเพราะว่านี่ไปผ่าตัดที่มอ ก็นัดตรวจอีกทีหนึ่ง ก็ยังไม่รู้จะไปยังไงอยู่นี่ สายลมพูนสวัสดิ์ชาวระโนดจังหวัดสงขลา
เล่าถึงความลำบากในแต่ละครั้งที่จะต้องออกไปตรวจตา
หลังจากทำการลอกต้อตา

การเดินทางเข้าออกทำได้ยากลำบาก

เพื่อไม่ให้ตาอักเสบจึงทำได้ยากขึ้น

ก็คือนึกกะว่าถ้าฝนตกอีกก็ไม่รู้อะ

เพราะว่ามันเกือบถึงข้างบนยังนิดเดียวแล้วอะ

ก็นั่งระวังระแวงกันไม่รู้จะทำดีแล้ว

อยู่ใต้น้ำมานานนับสัปดาห์
เพราะพื้นที่ตำบลระโนธอำเภอระโนธจังหวัด
เป็นพื้นที่รุ่มต่ำอยู่ติดกับทะเล
และเป็นจุดรับน้ำก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเล
น้ำจากพัทธลุงและนครศรีธรรมราช

สัญจรไปมาของประชาชนนั้นเริ่มลำบาก
และที่สำคัญเมื่อน้ำท่วมขังนาน
โรคที่มากับน้ำก็ยิ่งสร้างปัญหาให้คนที่นี่มากขึ้น
ไหนดีมาไม่เจอที นั่นหนูทายาให้ที่ว่าเขามาแจกมัน
อนนะไอ้ขวดแดงๆดีดาดินน่ะ ทา นี่ตรงเนี้ยหมดเลยนะบวมอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ อยากได้อะไร เพิ่มไหมคะ จ้ะ อยาก ได้อะไรเพิ่มไหมคะ
ยาน้ำกระทะแหละว่าย้ายพ่อว่าจะพาพ่อหาหมอแกไม่ไป
น่าไปวางอีกแล้วเนี่ย ได้ปลาถึงก็ทำไปตากบ้าง

พ่อกัน นั่นหนูคอยทายาเดี๋ยวมาก็ทาย
ที่อสมพายเรือแจกวันนั้นแหละ
เดี๋ยวว่าตอนเช้าไปรับของกัน

ไอ้ตัวนี้มันเอาเรือออกไปพายเล่นอยู่ข้างนอก

ก็เลยไม่ได้ยามายาก็หมด
ไม่ได้แต่ของแจกมาคนถุงนั้นแหละ
ทุกตำบลของอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
โดยเฉพาะที่หมู่บ้านหลายหมู่บ้าน
บ้านเรือนของประชาชนอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำ
และยังมีน้ำท่วมสูงอยู่ในสภาพน้ำขัง

ทั้งนาข้าวสวนปาม

เนื่องจากน้ำทะเลสาบหนุนสูงหนัก
คือกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้าเนี่ย
จะแบ่งเขตรับผิดชอบอยู่ห้าอำเภอ
ซึ่งเราจะมีหนึ่งอำเภอจะมีชุดช่วยเหลือในหนึ่งชุด

ในก่อนหน้านี้เราเราก็จะมีเข้ามาสำรวจพื้นที่อยู่ตลอดอยู่แล้ว

เราจะมาลงพื้นที่สำรวจแล้วก็วางเครือข่าย
ถ้ามีเหตุการณ์เขาจะรายงานเข้ามา
แต่ตอนนี้เป็นในขั้นที่สองที่
พอเกิดสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องเนี่ย

เราก็จัดกำลังพลทหารเราเนี่ย
ลงมาช่วยในการอำนวยความสะดวก
ในการขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง
หรือว่านำถุงยางชีพมามอบให้
กับผู้ประสบภัยในพื้นที่นะครับ
แล้วก็หลังจากหลังจากนี้แล้วเนี่ย
ในห่วงที่น้ำกำลังรอระบายอยู่เนี่ย

เราก็จะประสานกับทางหน่วยงานของทางจังหวัด
เข้ามาช่วยเยียวยาในส่วนนี้ครับ

ชาวบ้านที่นี่ต้องอยู่กับปัญหาน้ำขังอีกนาน
อริยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน